ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้คดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ร้านคาราโอเกะที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง

นี่ฮะสองสามีภรรยาเจ้าของร้าน ถูกยิงจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
คนเสียชีวิตคือนายนรงนินโชธอายุหกสิบสองเจ้าของร้านนะฮะ
ตอนนี้อาการก็ยังน่าห่วงอยู่นี่ฮะร้านคาราโอเกะแห่งนี้เนี่ย
คือเมื่อกลางดึกคืนวันก่อนเนี่ยนะ พนักงานที่ร้านเนี่ย
แล้วก็จากการสืบสวนเบื้องต้นเมื่อวานนี้คาดว่า มีคนร้ายสองคนเป็นผู้ชาย
ขี่จักรยานยนต์มาที่ร้านมาตอนที่ร้านเขาปิดแล้วนี่ร้านในหัวคาราโอเกะนะฮะ
ร้านปิดแล้วนะฮะประมาณตีสองตีสาม มาขอให้ร้านเปิดแต่เจ้าของร้านเขาบอกร้านปิดแล้ว
สองคนนี้ ทำท่าขี่จักรยานยนต์ออกไปแล้วก็ชักปืนมากระหน่ำยิงใส่ร้านเลย
โดนเจ้าของร้านก็คือนายนรงเนี่ยเสียชีวิตส่วนภรรยาที่ยืนอยู่แถวนั้นด้วย
บาดเจ็บสาหัสนะฮะ แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ คดีเนี่ยโอ้โหมันซับซ้อนยิ่งกว่านั้นอีก
เพราะตำรวจบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือการปิดปากพยานปากเอก
ในคดีฆ่าคนตายที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อนหรือเปล่า
เนื่องจาก คนเจ็บกับคนตาย จะต้องไปขึ้นศาลเป็นพยานปากเอกในคดีนี้
ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะฮะ
ไม่ใช่เรื่องว่ามาแล้วร้านปิดแล้วแล้วโมโหแล้วยิงใส่เจ้าของร้านไม่ใช่แล้ว
มีอะไรที่มันมากกว่านั้นเยอะ เลยถูก ต้อง
หรือไม่มีอีกสองเรื่องก็จะเป็นเรื่องของความขัดแย้งในวงพนันไฮโล

แต่ที่สำคัญก็คือฆ่าปิดปากพยานปากเอก
ซึ่งก็คือสองสามีภรรยาคู่นี้นะฮะแต่สามีเสียชีวิตภรรยายังบาดเจ็บสาหัส
ถ้าย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ ร้านในหัวคาราโอเกะเนี่ยเคยมีเหตุยิงกันตายมาก่อน
แล้วเขาก็ย้ายร้านมาอยู่ที่ใหม่ที่เกิดเหตุเมื่อคืนวันก่อน
ร้านเดิมอยู่ห่างจาก ที่เกิดเหตุที่เมื่อเกิดเมื่อคืนนี้ ห้ากิโลเมตร
นี่นะฮะสิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดคนร้ายบุกมายิงนางสาวธัญรักษ์
พนักงานของร้านเสียชีวิตในร้านคาราโอเกะ ซึ่งนายนรงกับนางวันดีคือเจ้าของร้าน
เพราะฉะนั้นเขาก็คือพยานที่เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนยิงอะไรยังไง
ย้ายร้านมาตั้งที่ใหม่ห่างจากที่เดิมห้ากิโลเมตร
ปรากฏว่า เมื่อคืนวันก่อนมีผู้ชายสองคนมาที่ร้านบอกขอจะมาขอกินมาขอดื่มขอร้องเพลงหน่อย
เขาบอกปิดแล้วยิงใส่เขาเลยฮะนายนรงตายนะครับนางวันดีบาดเจ็บสาหัส
ท่านผู้ชมครับตำรวจกองปราบลงพื้นที่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อจะไปคลี่คลายคดีนี้ ย้อนให้ฟังคดีเก่าหน่อยนะฮะ
อันนี้เป็นช่วงที่เกิดเหตุที่เป็นเจ้าของร้านถูกยิงเจ็บกับตายนะฮะ
ส่วนคดีเก่าเนี่ย สิบเก้า พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ
ในคืนวันนั้นมีคนร้ายบุกมายิงนางสาวธัญรักษ์กองตั้น
ตั้นนะอายุยี่สิบห้าปีเป็นพนักงานเสิร์ฟของร้าน ในหัวคาราโอเกะเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งตอนนั้น สองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
เขาจึงต้องเป็นพยานปากเอก และจะต้องขึ้นศาลในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้
ในช่วงระหว่างนี้เนี่ยเขาย้ายมาตั้งร้านที่ใหม่ห่างจากที่เดิมห้ากิโลเมตรนะครับ ส่วนประเด็นอื่นเนี่ยตำรวจ
ว่าก็มีประเด็นความขัดแย้งในวงพนันไฮโลกับเรื่องหนี้สินนอกระบบ โดยตัดเรื่องจะมาใช้บริการที่ร้านแล้วร้านปิดเนี่ย
โมโหเนี่ยตำรวจตัดทิ้งไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ ที่วัดควนโยนตะบนโคกม่วง
อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง เป็นวัดที่ตั้งศพของ นายนรงค์ที่ถูกยิงเสียชีวิต
เราได้คุยกับทาง อดีตภรรยาของเขาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่วันนี้ทางลูกสาวเนี่ยรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะฮะส่วนนี้คืออดีตภรรยาของนายนรงค์นะครับ
เธอบอกว่าก็เลิกกันไปสักยี่สิบปีแล้วจากนั้นนายนรงก็ไปมีภรรยาใหม่
ก็คือคนที่บาดเจ็บสาหัสคือนางวันดีนะครับเธอบอกว่านายนรงเนี่ย เป็นคนที่เล่นการพนัน
เขาชอบเล่นการพนันเล่นทุกรูปแบบเล่นหนักด้วยมีนิสัยไม่ค่อยยอมใครเป็นคนอารมณ์ร้อนเสียงดังโผงผาง
ส่วนเรื่องเงินทองหรือว่าเสียจากวงพนัน เธอยืนยันว่านายนรงค์ไม่เคยมีหนี้สินติดค้างกับใครนะ
ก็เล่นหนักอยู่ คือเป็นอาชีพเลย ไม่ทำอะไรอย่างอื่นไม่ทำอะไรเล่นแต่การพนันอย่างเดียว
เมื่อก่อนเนี่ยเคยแบบติดหนี้ติดสินอะไรคนอื่นไหมตอนนั้น ตอน
ตอนที่อยู่ด้วยกันนั้นไม่มีนะ
แต่ว่าหลังจากจากนี้ไปนั้น
ที่เขาไปอยู่กับแฟนเขา

วงพนันไฮโลก็เป็นมูลเหตุหนึ่ง

มูลเหตุที่ตำรวจเนี่ยยังตั้งประเด็นเอาไว้นะครับ

เรามีเอกสารที่สำนักงาน
อายการพิเศษฝ่ายคดีอาญาเก้า

ตำรวจก็เลยมุ่งเป้ามาที่ประเด็นนี้เป็นหลักนะฮะ

ต้องไปขึ้นศาลในฐานะพยานปากเอก
คนร้ายอาจจะมุ่งมาที่ตัวพยาน

ก็เลยโดนกระสุนไปด้วยแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

ได้คุยกับคนที่

ที่อาจจะเป็นมูลเหตุสำคัญในคดีนี้นะครับ

บอกกับคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราว่าอย่างนี้ฮะ

การเป็นพยานในคดีฆ่าคนตาย

เจ๊เพลงเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพล

ในพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง

อย่างเช่นถ้ากู้หนึ่งหมื่นบาท
ต้องเสียดอกเบี้ยสองร้อยบาท
ต่อวันนี่คือดอกเบี้ยนะ

ซึ่งนายนรงผู้ตายกับนางวันดี

ก็เป็นหนึ่งในลูกหนี้เงินกู้
ของเจ๊เพลงนะฮะ
ทำให้บางคนที่ส่งไม่ไหว
จากเดิมที่เป็นหนี้แค่หลักหมื่นเนี่ย
กลายเป็นหนี้หลักแสนนะฮะ ค่ะ

มีลูกหนี้อยู่สี่สิบห้าสิบคน

ให้มาตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะ
ช่วงระหว่างนี้เนี่ย

ที่ถูกยิงตายในร้านคาราโอเกะเนี่ย
เมื่อสักแปดปีก่อนนะครับ

ก็ยื่นมือเข้ามาเลยนะฮะ
ด้วยการเอาเงินหลักล้านเนี่ย
วางค้ำประกันแต่สุดท้ายนะ ตัวของนางบีที่เป็นแม่ของผู้หญิงที่ถูกยิงตาย ก็หนีหายไป ทำให้เจ๊เพลง ขออภัยฮะไม่ได้จ้างวานฆ่าผัวของเจ๊เพลง ไปจ้างวานฆ่าผัวตัวเอง
มี เมื่อปีเมื่อแปดปีที่แล้วนะครับนางบีเนี่ยแม่ของหญิงที่ถูกยิงตายในร้านคาราโอเกะเนี่ยไปจ้างวานฆ่าผัวตัวเองเจ๊เพลงเนี่ยรู้ข่าวเขาเข้ามาช่วยเอาเงินหลักล้านไปค้ำประกันให้
แต่สุดท้ายนางบีหายไปทีนี้พอผู้ต้องหาหายเนี่ย
เงินค้ำประกันก็ถูกยึดนะฮะ เจ๊เพลงเนี่ยเสียเงินหลักล้าน
โมโหประกาศเอาไว้ว่าจะฆ่าทั้งโคตร
แล้วก็ให้ลูกชายเนี่ย ตามไปยิงลูกสาวของนางบีที่หายไปเนี่ย
ที่ร้านคาราโอเกะของนายนรงค์ นี่เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้

ไปเป็นพยานคดีที่ฆ่าในร้านนายหัวค่ะ
มาจากเรื่องของแม่เขากับอีกชาวบ้านหนึ่งกับคนที่ตายค่ะแม่ของคนที่ตาย
เขามีปัญหาอะไรกันไม่รู้เหมือนกัน
เขาไปประกันตัวอย่างนี้แล้วก็คนที่ไปประกันตัวเขาหนีไป
เขาต้องยึดหลักเงินประกัน
กลัวกันทั้งนั้นไม่มีใครกล้าสักคนหนึ่ง
กลัวกันหมด เขาก็ขึ้นชื่อเมียเขาก็กลัวกันหมดเขาไม่กล้ากัน
คือในคดีนั้นเจ๊เพลงถูกสารจำคุกไปสามปีนะครับ

แล้วเจ๊เพลงก็ออกมาปล่อยเงินกู้เหมือนเดิม
อันนี้คุณบีเขาบอกกับเรานะจนกระทั่งเกิดเหตุบุกยิงที่ร้านคาราโอเกะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะเมื่อคืนวันก่อนนะครับ
ก็เลยทำให้พยานคนอื่นที่ต้องไปให้ปากคำในวันเดียวกันกับคนเจ็บณขณะนี้เนี่ย
ตอนนี้กลัวหมดแล้วไม่มีใครกล้าไปให้ปากคำกับศาลแล้ว
แต่จากข้อมูลของคุณเอที่บอกกับเรานะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่านี่เป็นแค่หนึ่งในปมที่ชาวบ้านตั้งข้อสงสัยนะ
ว่าอาจจะเชื่อมโยงกับการยิงที่ร้านในหัวคาราโอเกะ
แล้วเจ้าของร้านเสียชีวิตภรรยาเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
ต้องรอฟังทางตำรวจอีกทีนึงนะครับว่าการสอบสวนขยายผล
สืบสวนขยายผล จะเป็นเรื่องอะไร
เป็นการฆ่าตัดตอนพยานหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอะไรยังไงกันแน่
เพราะระหว่างนี้คดีเหมือนกับมันก็ยังไม่จบเสียทีเดียว นะคะ